ก็คือปลาหม่ำกับหมูหัน

เออไม่ผ่านนะคะอันนี้ไม่ได้
แต่ว่าคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มจะพาเราไปทานค่ะ
เรียกว่าเป็นอาหารยวนแท้รสชาติจะเป็นอย่างไร
หน้าตาน่าทานแค่ไหนตามไปเลยค่ะ
ปลาชะโดตัวเขื่องน้ำหนักกว่า สาม กิโลกรัม
กำลังถูกคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณยาย
จากบ้านแม่พระประจักษ์อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ขอดเกร็ดกันอย่างตั้งอกตั้งใจ

ท่าทางจะมีความชำนาญด้านการขอดเกล็ดปลาเป็นอย่างมาก
จากนั้นก็นำมาแร่เอาแต่เนื้อปลาสีขาวพร้อมหนัง
แล้วนำไปหั่นเป็นริ้วล้างทำความสะอาด
เมื่อทำทุกอย่างพร้อมสับก็นำไปทำปลาหม่ำกัน
ด้วยการคลุกเคล้ากับข้าวคั่วเกลือและหมักกับสับปะรด
ทิ้งไว้ประมาณ หก เดือน ก็จะได้ปลาหม่ำรสเลิศ
ที่มีลักษณะคล้ายกับปลาร้าของคนอีสาน
แต่กลิ่นจะไม่แรงเท่าและเนื้อปลาชะโดจะแข็งไม่เละ
หม่ำถือเป็นอาหารของคนยวนแท้
เพราะคนที่หมู่บ้านนี้มีเชื้อสายยวนกันทั้งหมู่บ้าน
สามารถนำไปทำเมนูได้หลากหลาย
หลนปลาหม่ำปลาหม่ำคั่วและยำปลาหม่ำ
ซึ่งแต่ละเมนูรับรองว่าจี๊ดโดนใจครับ
ถ้าถ้าถ้าเกิดจะเอาแบบว่ารสชาติของยวนแท้
ความละมุนความอร่อยความละเมียดละไมของรสชาติแล้ว

อาจมีข้างเคียงที่ทำเรียนแบบแต่รสชาติก็จะไม่ได้อย่างนี้
ครับครับเพราะว่าเขามีสูตรเด็ดของของคนยวนอยู่ครับ
เพราะฉะนั้นทุกท่านที่อยากจะทานปลาหม่ำที่รสชาติแน่นอน
ก็ต้องมาที่ต้นตาลที่เดียว
อาหารยวนที่ตำบลต้นตานอำเภอสองพี่น้อง
นอกจากจะมีปลาหม่ำรสเด็ดแล้ว
ก็ยังมีอีกเมนูที่ขึ้นชื่อเช่นเดียวกันครับ

ซึ่งเป็นเมนูยอดฮิตของคนที่นี่นะครับ
แล้วก็เป็นเมนูที่หากินยาก
แล้วก็ถือว่าเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของชาวยวน
แล้วก็หลายคนเข้าใจว่าหมูหันนี่มาจากประเทศจีนใช่ไหมครับ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับมาจากคนของชาวยวนนี่เองครับ
หมูหันถือว่าเป็นอาหารของชาวยวน
ที่จะทำกันในวันสำคัญต่าง

เพราะใครจะทานหมูหันของตำบลต้นตาน
ที่ทำจากชาวยวนแท้แล้ว
อย่างน้อยต้องสั่งล่วงหน้าสองวัน

และมีเพียงสามเจ้าเท่านั้นที่ยังรับทำอยู่
หนึ่งในนั้นก็คือลุงเปี๊ยกท่านนี้แหละครับ
หันหมูด้วยมือมาตั้งแต่หนุ่ม
จนปัจจุบันอายุอนามก็ป่าเข้าไป หกสิบห้า ปีแล้ว
เปี๊ยกบอกว่าหมูหันชาวยวน
จะต้องใช้หมูทั้งตัวใช้ได้ทุกขนาดไม่จำกัดไซส์
และต้องใช้เวลานานกว่า ห้าถึงหก ชั่วโมง ในการทำหมูหันหนึ่งตัว เริ่มตั้งแต่การเชือดหมูและทำความสะอาดก็ปาเข้าไป สอง ชั่วโมงแล้ว จากนั้นนำหมูย่างไฟและ
ด้วยมืออีก สามถึงสี่ ชั่วโมง

ที่ไม่ค่อยมีใครทำกันครับ

ขอบอกเลยว่าอร่อยเด็ดเจ็ดย่านน้ำ

โดยเฉพาะหนังที่ย่างจนกรอบ

ทำให้หมูหันที่นี่แตกต่างจากที่อื่น
ใช่ครับนี่มันเป็นเขาเรียกหมูหันสูตรยวนนะฮะ

เวลามีงานแต่งงานอะไรต่ออะไรนี่เขาจะ
มีหมูขึ้นโต๊ะนี่เฉพาะคนบ้านยวนทั้งนั้น

หนังกรอบเนื้อนุ่ม
กระดูกนี่บางคนเอาไปต้ม ผักกาดดองบ้าง

แล้วก็บางคนเขาก็ชอบชอบพวกหน่อไม้
เขาก็ไปต้มหน่อไม้เป็นน้ำซุปได้เลย
คือตัวเล็กมันเป็นหมูย่างนะฮะ

แล้วมันจะแห้งนะครับ
คราวนี้น้ำจิ้มเนี่ยถ้า

จะไม่เหมือนใครที่ว่าน้ำจิ้ม
เป็นน้ำจิ้มสูตรยวนน้ำจิ้มพริกเผา

หากผู้ชมท่านใดต้องการลองลิ้มชิมรส

จะอร้อยอร่อยจนแม่ช้อยต้องหันหลังกลับมาชิมจริงหรือไม่

ตำบลต้นตานจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้เลยครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน